คุณผู้ชมคะสำหรับโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์นะคะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น
เพื่อให้พระสงฆ์ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้ง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ
การที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ตั้ง กองทุนเล่าเรียนหลวง สำหรับพระสงฆ์ไทยนี้
นับว่า ได้ให้ความอุปถัมภ์ งานของคณะสงฆ์ เพื่อ ให้พระภิกษุสามเณร ได้มีความรู้ ความแตกฉาน ในหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพล
อดุลยเดช พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งกองทุนโครงการกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้น เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
พร้อมพระราชทานทุนปฐมฤกษ์จำนวนหนึ่งเพื่อสนับสนุนให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้งและเพื่อจะลงพระพุทธศาสนาให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน
เมื่อพระภิกษุสามเณร ที่ได้รับทุนเล่าเรียนหลวงดังกล่าว ตั้งใจศึกษาตั้งใจปฏิบัติ เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ก็จะได้นำหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเทศนาเผยแผ่ให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติ
เป็นเหตุนำความสุขสงบให้เกิดแก่สังคมประเทศชาติ และเกิดความมั่นคงให้กับพระพุทธศาสนา
โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการ โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย
จะถวายทุนผ่านกองบาลีสนามหลวง มหาวิทยาลัยสงฆ์
กองงานพระธรรมทูต ศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาแห่งชาติ และกองธรรมสนามหลวง
เพื่อคัดเลือกพระพิสุสงฆ์ที่มีคุณสมบัติตามระเบียบสถาบันการศึกษาของสงฆ์กำกับดูแล
เพื่อสนับสนุนพระภิกษุและสามเณรให้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาขั้นสูงจากสถาบันพุทธศาสนาในประเทศ
ได้แก่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และกองบาลีสนามหลวง
นับว่าเป็น พระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ที่ทำให้คณะสงฆ์เนี่ยได้ฟื้นฟู การปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างจริงจังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ทางคณะสงฆ์ และพระภิกษุสามเณร
ได้รับทุน เล่าเรียนหลวง สำหรับพระสงฆ์ไทย
ที่ทางคณะกรรมการจัดสรรมอบให้เป็นทุนนั้น
ต่างก็รู้สึกปลาบปลื้มโสมนัสยินดี ในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชทานทุนปฐมฤกษ์ให้โครงการ

สามเณรมีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมในขั้นสูง
สามารถค้นคว้าและทำความเข้าใจพระไตรปิฎกอย่างแตกฉาน
จะสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพุทธศาสนา
และนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องจนบรรลุธรรม
แล้วนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไปได้
เพราะว่าทุน เกิดขึ้นได้เพราะพระองค์มีพระราชศรัทธา
ในฐานะที่พระองค์เป็นศาสนูปถัมภก อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา
พระองค์ได้แสดงพระองค์เองว่า เป็น เป็นศาสนูปถัมภ์
คือผู้อุปถัมภ์ หรือเป็นทายก ที่ให้ความอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย
ที่มีโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย

ทั้งนี้เพื่อการทำรงรักษาพระพุทธศาสนา

ซึ่งหากไม่มีโครงการอันเป็นประโยชน์นี้

ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทยเสื่อมสลายลงได้

ความจริงหน้าที่การรักษาพระพุทธศาสนานั้น
ก็เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์อยู่แล้ว
แต่เมื่อมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งเป็นองค์พระประมุขแห่งชาติ
เป็นผู้นำจะทำให้ พุทธศา

และชาวไทยทุกหมู่เราเนี่ย
เกิดศรัทธา อุปถัมภ์พระศาสนา
เดินตามรอยพระยุคลบาทของพระองค์ท่าน
ก็จะสร้างความมั่นคงให้กับพระพุทธศาสนา
สร้างบุคลากรที่มีภูมิความรู้ความสามารถ

เผยแพร่ ศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา
ให้เกิดสันติสุข ขึ้นใน ประเทศชาติของเรา
และสามารถเป็นแบบอย่างที่สร้างสันติสุขให้แก่ชาวโลกทั้งมวลด้วย
ปีที่โครงการกองทุนเล่าเรียนหลวงกำเนิดขึ้น
ได้ถวายทุนแด่พระภิกษุสงฆ์รวมทั้งหมด เก้าพันเจ็ดสิบสอง ทุน เป็นเงินกว่า แปดสิบ ล้านบาท
โดยทุนทั้งหมดมาจากพระราชศรัทธาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีต่อพระพุทธศาสนา
บำรุงพระพิสุสามเณรให้ได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้งแตกฉาน
เป็นทางสำคัญที่จะช่วยจรรโลงและเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบไป